วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันละหมาดใหญ่วันศุกร์ครั้งแรก
หลังจากที่ผู้นับถือศาสนาอิสลามได้เข้าสู่การถือศีลอด
หลังจากนี้อีกประมาณหนึ่งเดือน
ในวันที่สิ้นสุดเดือนรมดรก็จะมีการจับจ่ายซื้อเสื้อผ้าใหม่
ซึ่งก่อนจะถึงวันนั้นครับเหล่าแฟชั่นนิสต้าในอินโดนีเซีย
ก็ได้ตบเท้าเข้าร่วมเทศกาลแฟชั่นมุสลิมประจำปี

เพื่อหวังผลักดันให้กรุงจักรต้า
เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมแฟชั่นมุสลิมโลก
โดยมีบรรดานักออกแบบเสื้อผ้าทั้งในและก็ต่างประเทศ
นำผลงานมาอวดโฉมเทรนด์ล่าสุดกันอย่างคึกคักครับ
บรรดานางแบบในชุดเสื้อคลุมยาวและผ้าคลุมศีรษะหลากหลายรูปแบบที่เห็นอยู่นี้
กำลังเดินอวดโฉมความงดงามของแฟชั่นมุสลิมเทรนด์ล่าสุด
ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงจักรต้าของอินโดนีเซีย
ท่ามกลางผู้เข้าชมจำนวนมาก
ที่ร่วมเก็บภาพความเคลื่อนไหวชนิดติดขอบเวที
เทศกาลแฟชั่นมุสลิมครั้งนี้ มีห้องเสื้อแฟชั่นมุสลิมชั้นนำกว่า สองร้อยห้าสิบ แห่ง
นำเทรนด์ล่าสุดที่ถูกออกแบบภายใต้แนวความคิด
ตั้งแต่เสื้อผ้าแบบดั้งเดิมไปจนถึงเสื้อผ้าสวมใส่ง่ายแบบคนเมือง
โดยมีบรรดานักออกแบบเสื้อผ้าทั้งจากสิงคโปร์ บรูไน ญี่ปุ่น ตุรกีและสหรัฐ
ให้ความสนใจตบเท้านำผลงานมาร่วมแสดงกันอย่างคึกคัก Dan fashion show selain untuk berpromosi juga untuk menaikkan.
โดยตารุณา เคกุสมายา ดี ผู้ อำนวย การ โครงการ uh, pengetahuan mereka atau jam terbang mereka
อธิบายจุดประสงค์ของงานเทศกาลนี้ว่า
นอกจากจะเป็นการจัดแสดงเสื้อผ้าและนำเสนอผลงานแล้ว
แต่ยังมีขึ้นเพื่อให้ความรู้หรือประสบการณ์
เกี่ยวกับวิธีการสร้างแบรนด์แฟชั่นมุสลิม
ให้ตรงกับความต้องการของตลาด
ที่คลุกคลีอยู่ในอุตสาหกรรมแฟชั่นตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อย
และเพิ่งจะเริ่มผลิตเสื้อผ้ามุสลิมอย่างจริงจังเมื่อสองปีก่อน
เธอเป็นที่รู้จักจากการสร้างสรรค์ผลงาน
ให้เข้ากับการออกแบบในสไตล์ของตัวเอง

เน้นไปที่สีพีช สีโทนอ่อนและสีขาว
รวมถึงมีการปักลวดลายดอกไม้ลงไปบนผ้าแก้ว

ให้ดูเหมือนดอกไม้กำลังผลิบานอยู่บนเครื่องแต่งกาย Batik yang saya produksi batik Cirebon, kemudian itu yang akan saya
บอกว่าตอนแรกต้องการที่จะเผยแพร่ผ้าบาติกของเมืองเท่านั้น
แต่หลังจากนั้นก็ยังอยากที่จะนำเสนอผ้า

ซึ่งจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจระดับภูมิภาค

เพื่อให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ
วัฒนธรรมลายผ้าของอินโดนีเซีย
ก็จะแข็งแกร่งตามไปด้วย
เหล่าคนรักแฟชั่นมุสลิมที่มาภายในงาน
ต่างก็ควักกระเป๋าเลือกซื้อเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
ประดับตู้เสื้อผ้าในช่วงรมดอนกันอย่างไม่ขาดสาย
Lebih komplit ya, kan biasanya kalau di tempat อิตาฮันดายานีเปิดเผยว่า
งานเทศกาลนี้มีเสื้อผ้าให้เธอได้ซื้อหามากมาย
เนื่องจากเป็นงานที่จัดขึ้นเป็นพิเศษ
สำหรับแฟชั่นมุสลิมโดยเฉพาะ
สอดคล้องกับนักสังเกตการแฟชั่นอย่างพีเลียอาฟีดาที่มอง
ว่างานเทศกาลนี้มีเจ้าของธุรกิจเสื้อผ้าสนใจเข้าร่วมจำนวนมาก
ขณะเดียวกันก็มีผู้เช่าร้านบูธเสื้อผ้าที่เพิ่มขึ้น รวมถึงหลากหลายแบรนด์จากต่างประเทศ
สร้างความน่าสนใจให้กับงานเป็นอย่างยิ่ง ขณะเดียวกันก็ยังมีบรรดานักออกแบบรุ่นใหม่
เดินทางมาหาแรงบันดาลใจจากงานเทศกาลนี้สำหรับนำไปต่อยอดเพิ่มเติมด้วย
ตีสิริเซวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน